คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตา
รอฟังคำตัดสินนะคะหลายคนทวงถามกันมาโดยตลอดเลย
สำหรับกรณีเรื่องของเสือดำลืมกันไปแล้วหรือเปล่า
ยังทำงานกันอยู่ไหมเสือดำเงียบไปแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมวันนี้ค่ะสารจังหวัดทองผาภูมิจะนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้
สำหรับกรณีที่เจ้าสัวเปรมชัยไปล่าเสือดำกลางป่าทุ่งใหญ่นะคะ
เหตุการณ์เริ่มแรกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่นายวิเชียนชินวงศ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
ได้นำกำลังเข้าจับตัวนายเปรมชัยกรณสูตร
พร้อมกับพวกรวมสี่คนที่เข้าไปลักลอบล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ของกลางมาเป็นซากเสือดำไก่ฟ้าหลังเทาเก้ง
มีปืนและเครื่องกระสุนอีกจำนวนมาก เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สี่
ห้า แล้วก็ หก กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะ หนึ่งปีผ่านไปแล้ว
ในชั้นสอบสวนทั้งสี่คนให้การปฏิเสธค่ะ อัยการจังหวัดทองผาภูมิเป็นโจทย์ในการยื่นฟ้องนายเปรมชัยกับพวกหกข้อหาด้วยกัน
ประกอบไปด้วย หนึ่ง ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ร่วมกันล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต สาม ร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต สี่ ร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยที่ไม่ได้รับ